เนี่ยเนี่ย
ตีตีกูสีตีฟ้านะ

ไม่เล็งเลย นั่นแหละข้างหน้าเลย รถเก๋งจอดจอดด้วย
รถเก๋งคันหน้าจอดด้วย
ฮอนด้าเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดจอดด้วย ชิดซ้ายด้วยชิดซ้ายชิดซ้าย ชิดซ้าย
ยิงปืน ปืน ปืน เฮ้ยยิงปืนมีปืน ยิงล้อ โอ้ย นะนะ ช้า นะนะถอยถอยช้าช้าช้าช้าช้าอย่าตามอย่าตาม ขอว่าเจ็ดขอว่าเจ็ดวอเจ็ดวอเจ็ดมีรถกระบะเฮ้ยรถเก๋ง
มีอาวุธปืนมีอาวุธปืน มีอาวุธปืนยิงต่อสู้

ก็ได้กลับย้ายกลับภูมิลำเนาไปอยู่บ้านนะครับ
แต่ว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ดี
นะครับช่วงนั้นก็เลยเอารถเนี่ยครับไปจำนำไว้ พูดง่าย ๆ ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่ไหน
พอมารับก็เซ็นสัญญาเซ็นแต่ไม่ไม่ได้เซ็นโอนประมาณนี้ครับ
นึกว่ารถจะจอด จอดไว้ที่เต็นท์หรือ ที่อู่ของเขาอะครับ
แต่เนี่ยเขาก็ เห็นใบสั่งมาบ้านเห็นประมาณ ได้สี่วันห้าวันเนี่ยครับผมก็ลงมาชลบุรีแล้วทีเนี้ย
มาที่บ้าน เอาไม่ใช่มันเอารถ คนคนที่เอารถเราไปเนี่ย ที่เราจำนำไปด้วย
มันเอารถเราไปทำอย่างอื่นเหรอ เนี่ยจนมา เกิดเรื่องนะครับจนมา
รู้ข่าวว่า รถได้มา มาก่อเหตุถูกต้องครับ รถมาก่อเหตุ
ก็เลยได้เข้ามาให้ปากคำครับเพราะว่า ใช่ครับแสดงความบริสุทธิ์ใจ แสดงความบริสุทธิ์ใจ